ตองกวินธรรมสัจจานันท์ก็พอใจการเล่นของตัวเองในการลงเล่นให้กับต้นสังกัดในเบลเยียม
ซึ่งเจ้าตองกวินผู้รักษาประตูมือหนึ่งของไทยก็ยอมรับว่าดีใจที่ได้ลงเล่น
มีหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงเหมือนกัน
แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อให้โค้ชรวมถึงผู้เล่นยอมรับค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยเวลาลงไปเล่นทุกเกมเนี่ยก็ก็อยากที่จะทำหน้าที่ของตัวเองที่สุดอยู่แล้
ซึ่งซึ่งหน้าที่ของตัวผมเองเนี่ยก็คือการรักษาประตู
แต่ว่าคือก็พยายามทำอย่างเต็มที่แหละแล้วก็คือคือก็คิดว่ามันต้องดีขึ้นเรื่อยครับ
ผม มันไม่ง่ายครับเพราะว่าคือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมผมมาจากก็ต้องยอมรับว่ามาจากที่ที่เล็กกว่าครับผมซึ่ง
ซึ่งมาในที่ที่ ในยุโรปเนี่ยมันมันก็ซึ่งต้องเป็นเป็นความท้าทาย ครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับผมซึ่ง
ซึ่งผมก็ต้องพยายามพยายามต่อสู้แล้วก็ทำงานอย่างหนักครับผม
ซึ่งก็พยายามทำตัวเองให้ดีสุด ฝึกซ้อมให้ดีสุด